ปกติคนเราต้องเท่าไหร่ ร้อยสิบ
ดวงชะตาผู้ใดก็ตามที่มีดาวสุกหรือวีนัส
โคจรเป็นมรณะกับตัวเองในพื้นชะตาเกิด
ชีวิตความรักจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบคนอื่นตามมาตรฐานที่เขามีกัน
แล้วดวงของแขกของเรานี้จะแต่งงานใหม่ไหมฮะ
คือไม่ให้แต่งตามดวงนี้
ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรเงื่อนไขชีวิตอะไรทำให้เรา หลุดภาพ

ทุกวันนี้เกิกพลมัสยวานิชกับการนั่ง first class กินมิชลีน

เร็วนี้ใช่ไหมคะที่แพลนกันไว้ คิด

เมื่อไหร่